ธรรมเนียมปฏิบัติในงานบุญสงกรานต์ของคนไทยเชื้อสายมอญคือวันมหาสงกรานต์หรือวันที่ สิบสาม เมษายน จะนำของคาวหวาน เช่น
ข้าวแช่เครื่องเคียงกะละแมจัดเตรียมไปส่งที่วัดในรูปแบบที่เรียกว่าการเทินสำรับ
ซึ่งส่วนมากจะเป็นฝ่ายหญิงที่จะเทินของ คือการนำสำรับมายกให้สูงเท่าไหล่ หรือวางบนไหล่ เป็นสำรับเครื่องคาวหวาน
ส่วนฝ่ายชายก็ถือขันข้าวและเดินไปด้วยกัน
นอกจากนี้ก็ยังมีบางบ้านที่ใช้วิธีการหาบสำรับไปถวายพระสงฆ์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน